ไปทะเลมาเป็นยังไงคนเยอะไหม
ก็เยอะนะคะอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วย

ค่าห้องก็ถูกของกินมันก็ถูก

เพราะว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเมาหรือว่าไม่รู้

เช้ามืดที่ผ่านมานะครับเกิดอุบัติเหตุ

ระหว่างทางบอกว่าเห็นเงาดำ

ตัดหน้านะครับจึงหักหลบลงข้างทาง
ได้รับบาดเจ็บกันทุกคนเลยฮะ
แล้วก็ตกข้างทาง อะไรที่ตัดหน้า ใช่แล้วก็ตกข้างทาง
ผมมองไม่เห็นเหมือนกันผมใส่หมวกกันน็อกครับ คือที่ผมพยายามฟังเขาพูดนะ

อ่านะฮะนี่คือ
นายทาดาหลำเจริญอายุยี่สิบเอ็ดปี

ทะเบียนเจ็ดกไก่นหนูสี่

เจ้าตัวเล่าบอกว่าพาเพื่อนคือ

และน้องชายอีกคนอายุสิบสี่ปี

กำลังจะกลับบ้านนะฮะที่กรุงเทพมหานคร
ระหว่างทางขี่ซ้อนสามกันมา

ถึงจุดเกิดเหตุบนถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราด

บริเวณกิโลเมตรที่สามสิบแปดขาเข้า
ในพื้นที่ตะบนบางสมัครอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เขาบอกว่ามีเงาดำคล้ายคนวิ่งตัดหน้า
แต่เขามองไม่ถนัดนะเพราะว่าสวมหมวกกันน็อกอยู่

จนรถตกร่องกลางถนนได้รับบาดเจ็บคนละเล็กคนละน้อยไป

ที่นอนเสื้อดำนอนนิ่งอยู่ครับลุกไม่ขึ้น

และนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดครับ
และขณะที่ผู้สื่อข่าวทำข่าวอยู่ครับ
เลนคู่ขนานอีกด้านหนึ่งฮะด้านซ้าย
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยายนซ้อนกันมาลื่นล้มเสียหลักอีกครับ

นี่เป็นเหตุแบบว่าเกิดขึ้นซึ่งหน้าเลยอุกกระเพลกกระเพลกอยู่นะฮะ

ใช่ค่ะ บ้านของทั้งสองท่านฝนตกไหม

ไม่รู้ถนนมันลื่นหรือคนขี่ไม่พร้อม
เมามาหรือเปล่าตั้งข้อสังเกตนะครับ

แต่ผมว่าเรื่องเมากับประมาทในเรื่องใหญ่
นะฮะระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ